เพื่อเติมเต็มการให้บริการครบทุกมิติ
โดยมีพนักงานที่เป็นกูรูด้านเทคโนโลยี
และร้านอื่นในเครือทั้ง หกสิบ แห่ง
ในความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยก็หมายรวมถึง
การที่เราเข้าไปใกล้ชิดลูกค้า
ย่อมนำมาซึ่ง จำนวนจำนวนยอดขายที่มากขึ้นนะครับ
ที่จะตอบโจทย์ความต้องการขยายโอกาสในการเข้าถึง
และสัมผัสเทคโนโลยีดิจิตอลระดับโลกให้แก่คนไทยด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไป